คุณผู้ชมคะตั้งแต่เราเดินทางมาถึงที่บริเวณนี้
โดยรอบท้องสนามหลวงบรรยากาศวันนี้
เราจะเห็นเหล่าจิตอาสา
ก็มาคอยให้บริการประชาชนอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะจะพาไปดูจิตอาสาฝาก
ฝากฝั่งดีไซเนอร์รวมถึงนักศึกษา

ค่ะมาทำกิจกรรมจิตอาสา
โดยใช้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการวาดภาพ
มาเป็นประโยชน์ให้กับประชาชนนั่นเองนะคะ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นเพื่อตอบแทนสังคม
โดยสยามพิวัฒน์และมหาวิทยาลัยศิลปากร

อมรวมพลังใจไทยให้เป็นหนึ่ง
โดยรวมศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันค่ะวาดภาพพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบริเวณหน้าศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์แล้วก็มอบให้กับประชาชน
ที่สนใจโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ
โดยอาจารย์อมฤตชูสุวรรณ
คณบดีคณะจิตรกรรมปฏิมากรรม
และภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากร

ของนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร

เพื่อที่จะน้อมถวายความจงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

และในฐานะที่มีพระองค์เป็นต้นแบบ

ที่ทรงพระปรีชาสามารถรอบด้าน

ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยด้วยด้วยทางสยามพิวัฒน์เนี่ยนะครับ
คุยกับทางพวกเรา
คือคณะจิตรกรรมนะฮะของมหาลัยศิลปากรเนี่ย
ว่าอยากจะได้นักศึกษาซึ่งเป็นจิตอาสาเนี่ย
มาเขียนรูปพระบรมชายลักษณ์

เพื่อที่จะน้อมถวายนะฮะแด่แด่พระองค์ท่าน

ต้องถือว่าน่าจะเป็นกษัตริย์ผมผม
ผมอาจจะเรียกว่าเป็นพระองค์เดียวนะฮะที่
ที่มีพระพิชาสามารถทางด้านศิลปะสูงนะครับ

ก็ได้ถวายท่านให้เป็นองค์อัครศิลปิน

ความรู้สึกของคนที่ทำงานศิลปะเนี่ยว่า
พระองค์ท่านเป็นได้มากกว่านั้น
สิ่งเหล่านี้นะครับมันมันมันคงไม่มีที่ไหน

คือนำเอาสิ่งที่ที่ตัวเองเนี่ย มีศักยภาพที่สุด

ศักยภาพของพวกเราคือการทำงานศิลปะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทุกคนทำงานศิลปะ
แล้วเอาศิลปะเหล่านี้มามอบให้

ผมว่าอันนี้คือความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่
ผมว่า มันมันมันคิดเป็นมูลค่าไม่ได้
นอกจากนักศึกษาที่มาร่วมทำกิจกรรมแล้วนะคะ

ร่วมกันออกแบบสร้างสรรค์ลายเสื้อ

โดยเลข เก้า หมายเลขประจำรัชกาลที่

จากเหล่าดีไซเนอร์เป็นอันดับต้นๆ
หลายคนหยิบมาสร้างสรรค์เป็นผลงานบนเสื้อนะคะ
อย่างปกรณ์วงกิติไกรวัน

ที่สื่อถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ที่คนไทยทุกคนเข้าใจความหมายได้เป็นอย่างดี
และการได้มาร่วมออกแบบในครั้งนี้
ถือว่าเป็นความปลาบปลื้มที่ไม่มีวันลืมเลือนค่ะ

ในการที่ทุกคนต่างทุกคนมีแรง จูงใจในสิ่งเดียวกัน
ที่แบบมาสร้างสรรค์งานให้ท่านอะไรอย่างนี้ครับ

การเห็นเลขเก้าก็คือก็นึก
เป็นการนึกถึงท่านไม่ใช่ว่าเป็นแค่ตัวเลขธรรมดา

ในการสร้างจิตกรรมต่างๆขึ้นมาสำหรับท่าน

เมื่อวันใดเราเห็นเสื้อตัวนี้หยิบออกมา
เราก็จะนึกถึงวันที่เราแบบได้มีส่วนร่วมในวันนั้นครับ

แล้วก็อยากที่จะเข้าไปเป็นส่วนร่วมของกิจกรรมนี้

เพราะว่างานนี้จัดถึงแค่วันนี้ค่ะ

จนถึง สิบแปดนาฬิกาก็คือบ่ายโมง

ที่ลานเอเทรียมชั้นหนึ่งสยามเซ็นเตอร์นั่นเองนะคะ